วันนี้ค่ะน้องเสือนะคะแล้วก็น้องดรีมรวมไปถึงน้องกวางเนี่ยค่ะ

คือก่อนหน้านี้นะคะก็มันมีข่าวเยอะเหมือนกันนะคะ
มีการด่าเท้าความไปนิดนึง
มันเกิดขึ้นยังไงคือก่อนหน้านี้พี่การเนี่ยเขาก็มีการโพสต์นะคะว่าน้องดรีมนะคะ
น้องดีมคือผู้หญิงคนนี้ค่ะ คือแฟนของน้องเสือ
ใช่นะคะขโมยเงินออกจากบ้านดูนั้นนี้วุ่นวายเป็นข่าวคราวกันเยอะแยะมากมาย
จนกระทั่งเราตกออกตกใจกันตอนคริสต์มาสนะคะว่าน้องเสือกับน้องดีมเดินทางไปที่ศาล
ไปยื่นแบบสารให้แบบว่าช่วยคุ้มครองผมหน่อยแล้วก็อยากให้แม่ไปตรวจจิตเวทสุขภาพจิตน่ะ
แล้วก็พี่การก็ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าอะท้าเลยนะคะก็คือแบบชวนเลยสามคนแม่ลูก
ไปตรวจเลยว่าใครบ้ากันแน่ จนเรื่องราวมันบานปลายจนมาถึงวันนี้แหละค่ะ ค่ะ

การของพี่หนุ่มกัญชัยแหละ แล้วก็เมื่อสักครู่ภาพที่เห็นเป็นภาพสัมภาษณ์ล่าสุดนะคะ โดยรวมแล้วก็คือว่าเขาก็ไม่อยากจะทะเลาะกับ

เอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงล่าสุดเลยนะคะ ไปฟังเสียงสักเล็กน้อยเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังต่อค่ะ มันไม่ควรที่จะ
ขนาดนี้แต่ว่าคือมันออกมาแล้วมันก็คือ
คนก็เห็นหมดแล้วครับ ใช่ อย่างไร ไปโฟกัสที่ข้อห้าข้อเรียกร้องข้อที่ห้าตรงนี้คือเสืออยากให้มันดำเนินการหรือกระบวนการมันเป็นไปยังไงบ้าง ที่เรียกร้องที่บอกพาคุณ ข้อที่ห้าคืออะไรนะครับ
ครับก็อันนี้ผมอยากจะบอกว่า
คือ ก็พูดยากนะครับแต่คือผมอยากจะบอกว่าการ
การที่เขาคิดไม่ตรงกับคนอื่น
การที่เขาคิดไม่เหมือนคนอื่น

ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันโหดร้ายอะไรมาก
คนที่แบบคิดคิดแบบ
ไม่รู้ดิผมพูดไงเดียก็คือ

ซึ่งมันก็มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
แต่ว่าคือสิ่งที่เขาทำ
สิ่งที่เขาขู่สิ่งที่เขาแบบ

แล้วผมก็คิดว่าการที่เรามี
นี่คือความสัมภาษณ์ล่าสุดเลยนะคะ
ใช่ก็เมื่อกี้สังเกตเห็นน้องเสือเนี่ย

แล้วข้อแปดข้อเก้านั้นคือเวลาเขา
ขึ้นไปขึ้นศาลนะเขาขอร้องศาลเป็นข้อ
อันนี้ถึงกระบวนการไหนแล้วพี่แจ

การที่ลูกออกมาพูดอย่างนี้เป็นการแบบ
ไม่กระตันยูหรือเปล่าเนรคุณหรือเปล่า

น้องเสือต้องการวิงวอนศาล
ให้ช่วยให้ความคุ้มครอง

หลายอย่างที่เขารู้สึกว่าไม่สบายใจ

แต่ว่าใดแล้วทั้งสิ้นน้องเสือก็ยังมีความห่วงใย

ได้คุยกับพี่เสกโลโซบ้างหรือเปล่าคุณพ่อเนี่ย

ทางด้านคุณพ่อเองก็ไม่ได้ว่าอะไร

มายุ่งกับเรื่องนี้เดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องนี้

อยากให้พ่อทำงานนะคะก็ท้ายที่สุดนะคะก็ตามกัน

จะมีสัมภาษณ์เต็มรวมไปถึงความเคลื่อนไหว

แต่ใจเราอยากให้ครอบครัวเขากลับมารักกันนะ

นะคะก็รอนะคะว่าน่าจะเคลียร์ได้นะคะ